คือคนโคราชบอกเลยว่าทุกคนนะคะทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้
ทุกคนคือฮีโร่ของชาวโคราชทุกคนคือฮีโร่ของเรา
ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจกู้ชีพกู้ภัย
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูวีรกรรมของฮีโร่สอหอค่ะ
ซึ่งสอหอกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปถึงห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
ก็ทำให้รู้พิกัดของคนร้ายว่าคนร้ายอยู่ในจุดไหน
เดี๋ยวดูการปฏิบัติหน้าที่นะคะของกองพันทหารสารวัตรที่
สิบเอ็ดค่ะ เห็นเห็นรถคนร้ายไหม
กล้องวงจรปิดจับรถคนร้ายได้ไหม ได้ได้เนาะ น้องล็อกหรือยังดูหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ห้องนี้ มันอยู่
ตรงนี้ อ่า อ่า ก็คือถ้าพี่จะไป ใช่พี่จะไปมันประตูนี้มันจะไปเจอมันจัง
ประเมินว่ามันจะแอบแอบแอบอยู่อะ เปิดคอหน่อย

ก็จะมีสารวัตรทหารบกสองนายนะคะตำรวจหนึ่งนาย
นี่คือกลุ่มแรกเลยนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือฮีโร่ของพวกเราด้วยที่เข้าไปช่วยเหลือ
ผู้ที่ประสบเหตุนี่ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่ากล้องวงจรปิดในห้างมีมุมไหนมองเห็นอะไรบ้าง
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายอยู่ตรงไหน
เป็นชุดแรกเลยที่เสี่ยงชีวิตบุกเข้าไป

คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปที่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบ
ไปคุยกับหนึ่งในสารวัตรทหารบกนะคะ
พลอาสาสมัครคัมภีร์ผลสุวรรณกองพันฐานสารวัตรที่ยี่สิบ

ที่เข้าพื้นที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
แล้วก็ส่งสัญญาณให้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
หน่วยอรินทราชหน่วยฮานุมานกองปราบ
บุกเข้าไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในห้างออกมาได้
เราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะว่าคือทางสหเนี่ยหลังจากได้รับวิทยุ
รายงานแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายเข้าไปกราดยิงผู้คน

กองพันธานสารวัตรที่ยี่สิบเอ็ดไปควบคุมพื้นที่ก่อนเลยนะคะ
แต่พอไปถึงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคนร้ายขับรถหนีไปห้าง Terminal Twenty-One แล้ว
ก็เลยรีบนำกำลังตามไป
คนร้ายมีอาวุธสงครามเป็นพลแม่นปืน
ผู้บังคับบัญชาก็เลยสั่งแบบนี้นะคะว่าให้ปิดพื้นที่ก่อน
ปิดพื้นที่โดยรอบแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ตามบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่ค่ะ ครับ
ที่เขาหนีออกมาจากห้างคุณผู้ชม
สอหอก็เลยบอกว่าถ้าเราเข้าไปในห้องควบคุมกล้องวงจรปิด
ว่าในห้างเนี่ยใครเคลื่อนไหวอะไรตรงไหนบ้าง

มีสารวัตรทหารบกอีกหนึ่งนายตำรวจอีกหนึ่งนาย
เขาก็เข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องนี้
เรามีแค่นี้มีแค่สองคนในมือ
แต่เนื่องจากยอมรับว่าพี่ตำรวจคนที่เราไปเจอเนี่ย
ค่อนข้างจะเขามีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงก็นำนำนำ
ที่สองหอสองนายตำรวจหนึ่งนายแล้วก็เจ้าที่ซีซีทีวีสองนาย
บุกเข้าไปในพื้นที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ไม่ทราบว่าคนร้ายอยู่จุดใด ว่าเขาอยู่ส่วนไหนของห้าง
เราอาจจะโผล่ไปเราไปเจอเขาเลยทันทีแต่เรายังมีจิตใจที่ว่า
ประชาชนอยู่ข้างบนเขาไม่มีอะไรเลย
เขาไม่มีเสื้อเกาะเขาไม่มีปืนแต่เรามีเสื้อเกาะเรามีปืน
เรามีทักษะการป้องกันตัวเราเข้าไปเรามีโอกาสสูงกว่า
ที่จะพาคนข้างนอกข้างในออกมาข้างนอกได้มากกว่า
เราเข้าไปถึงปั๊บเราทยอยเข้าไปถึงห้อง ซี ซี ที วี แต่เราพบว่า
เข้าไปถึงเนี่ยมันเป็นชั้น แอล จี แล้วเป็นจุดที่คนร้ายจอดรถ
เราก็เข้าไปถึงปุ๊บเจอหน้าห้องเรารีบเข้าห้องยึดพื้นที่ให้ได้ก่อน
พอเรายึดพื้นที่ได้ปั๊บเราเช็คกล้องทุกภาพ
เพื่อหาเจ้าตัวเราเปิดเราเปิดไปเจอเขาลงมาจากชั้นสี่
ชั้นสามชั้นสองลงมาถึงชั้น แอล จี ดันเป็นความบังเอิญหรือยังไงก็ไม่รู้
ก็คือชั้นเอลจีกับห้องควบคุมเป็นห้องเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝาก
เราก็พยายามยึดให้ได้ใจก็กลัวเจ้าหน้าที่ก็กลัว
ทุกคนค่อนข้างจะกลัวแต่ว่าก็ได้พี่ตำรวจเขาคอยแบบ
ตึงสติตลอดว่าไหวนะทำงานได้นะน้องต้องสู้นะ
อย่างนี้ครับพี่กำลังสู้ก็บอกอย่างนี้จัดกำลัง
ขั้นตอนต่อไปเขาดำเนินการแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
นี่คือจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติงานแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
ว่าให้เข้ามาทางบันไดหนีไฟ มาช่วยคนที่ติดอยู่ในชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ออกไปก่อน
จากนั้นชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสองหกและฮนุมานกองปราบ
ก็ทยอยเข้าไปควบคุมพื้นที่ แต่มีอุปสรรคค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุปสรรคก็คือแน่นอนคนที่ติดอยู่เขากลัว ประชาชนหวาดกลัวก็เลยตัดสินใจไปช่วยค่ะ ครับ
ช่วยอีกแรงหนึ่งจัดกลุ่มคนที่จะต้องพาออกไปก็คือจะแบ่งให้คนที่เขาบาดเจ็บออกไปก่อน
ก็ช่วยเดินนำทางไปจนถึงปากทางพอช่วยออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นกลัวมากและยิ่งทราบข้อมูลว่ากำแพงเนี่ยไม่ได้หนาเลย กลัวมากแล้วเชื่อว่าเราทราบข้อมูลว่าเขาใช้กระสุนเจาะเกราะ
ก็เลยยิ่งกลัวเป็นแบบวันทวีคนไปเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคนสั่งการข้างใน
เราไม่เป็นหูเป็นตาข้างในเนี่ยคนข้างนอกก็จะเข้ามาไม่ได้
เราต้องหาคนข้างนอกเข้ามาให้ได้ก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยเราอยู่ตรงนี้
เรารู้ทันทีไล่แล้วว่าเราอยู่ในห้องควบคุม
เขามาอย่างนี้เราไปทางไหนได้บ้างเขามานี้เราไปทางไหนได้บ้าง
เราก็ต้องศึกษาในพื้นที่แผนผังตรงนั้นค่อนข้างพอสมควรอยู่ก่อนจะ กระชับพื้นที่ได้ครับ
สำหรับผมอย่าเรียกว่าฮีโร่ดีกว่าครับเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
เราเป็นทหารครับเลือดเราเป็นทหารประชาชนเราต้องมาก่อน
นี่ค่ะคือประชาชนที่ติดอยู่ข้างในแน่นอนทุกคนหวาดกลัว
แต่เจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะก็ต้องใจเย็นให้กำลังใจ

พลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบ
ในฐานะผู้บัญชาการกองพันทหารสารวัตรที่ ยี่สิบ

ก็บอกว่าวันนั้นตึงเครียดมากจริง
สั่งการให้สารวัตรทหารบกไปประจำตามจุดต่างนะคะ
ไปช่วยคุ้มกันไปช่วยลำเลียงประชาชน
ช่วยออกมาได้สองสามพันคนนะคะ
สั่งการอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยของทุกภาคส่วนค่ะ
พร้อมนะครับ โอเคครับออกครับออกเลยครับออกครับ

เป็นหน้าที่อยู่แล้วครับเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
เราคงไม่ต้องการคำว่าต้องออกมาเป็นฮีโร่ในสถานการณ์นี้ครับ
เรา ทราบแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าที่สวัสดิทหารเราทุกคน นะครับที่ได้รับการแจ้งเหตุ
รวมถึงตัวผมเองก็ลงไปปฏิบัติหน้าที่โดยโดยไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะต้องไปมีความสำคัญในเหตุการณ์นั้นอย่างไรครับ
ขอให้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
เจตนาของตอนนั้นก็คืออยากที่จะ ช่วยเหลือในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้ในโอกาสแรกครับ
คลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นช่วงที่พาคนออกมาเห็นไหมฮะ

จุดที่เจ้าหน้าที่ให้คนเนี่ย รีบเดินออกไปเนี่ยนะ
โอ้โหตรงจุด สะพานลอยลอยต่อของห้างอะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะไปเชื่อมตรงไหนอะ
ถ้าเป็นตัวเราในเวลานั้นนะคุณเข็มมาสอน ผมว่ามันจะไกลมาก
ถูกต้องค่ะคือแน่นอนด้วยความหวาดกลัวด้วย
เดินแทบไม่ไหวนะคะ ด้วยความ ตกใจและกลัวค่ะโอ้โห ดูสิ
ไม่รู้เดินออกไปจะเจออะไรแต่เจ้าหน้าที่ทำให้คนอุ่นใจ

ปฏิบัติตามคำสั่งผมนะ
ตามที่ผมบอกนะจะถ่ายอะไรถ่ายนะแต่ขอให้ทำตามที่ผมบอก
แล้วคุณจะปลอดภัยแล้วก็เดินตามออกไปแล้วก็รอดออกมาค่ะ
แล้วเราจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เป็นจุดใช่ไหม คอยแบบเฝ้าอยู่
คุณไปกันคุณไปกันแล้วดูโอ้โห
แล้วทางเดินต่อไปเนี่ยค่ะ ใจอะนะ ในช่วงเวลานั้นนะ